กรมการขนส่งทางบกเขามีงานใหญ่นะคุณ
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
ไปเปิดงานปล่อยตัวแท็กซี่โอเค

โอ้โหงานใหญ่มีพี่แท็กซี่มาร่วมกันเต็มเลย
แล้วเห็นแท็กซี่โฉมใหม่รูปแบบใหม่

ถือว่าเป็นมิติใหม่ของแท็กซี่ไทยคุณ
โฉมใหม่กันสักนิดหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะงงว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
จริงแล้วการให้บริการดีเหมือนเดิม
แต่ว่าโป๊ะไฟข้างบนเห็นไหมบนหลังคารถแท็กซี่
ปกติจะเป็นยาวสีเหลืองบ้างขาวบ้างแล้วแต่
แล้วก็ไฟว่างเมื่อสักครู่นี้ปกติเราเห็นเป็นสีแดง
คราวนี้เป็นสีเขียวสำหรับแท็กซี่โอเค
และอย่างที่บอกว่าส่งตรงสัญญาณไปถึงทางสถานีตำรวจโดยตรง
แล้วไปถึงศูนย์ที่กรมการขนส่งทางบกเขาจัดตั้งไว้

จากนั้นท่านผู้โดยสารที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน

เข้าไปลงทะเบียนจากจะไปไหนลงจุดหมายปลายทางไว้
จากนั้นคนขับเขาก็จะมารับเรา
โดยในแอปก็จะมีชื่อนามสกุล

ใช่พอขับรถอยู่ขณะบนรถนะ
คุณสามารถกดแชร์ได้ด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหน
แสดงโลเคชั่นให้เพื่อนให้ญาติได้รู้

จากนั้นพอจะลงราคาค่าโดยสารก็ขึ้น

นะครับแล้วค่าโดยสารมันก็จะไปยืนยัน

สังคมไร้เงินสดไง โอ้โหจริง ๆ คุณ
สบายไม่ต้องเงินทอนไม่มีปัญหา๑บาทสามบาทแล้วใช่ไหมคะ

ผู้โดยสารเขาบอกโอ้โหผู้โดยสารก็อุ่นใจสบายใจ

ส่วนคนขับเองก็ภูมิใจที่เขาได้พัฒนา
ครับคุณผู้ชมครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า

ให้บริการแท็กซี่ไทยให้มีมาตรฐานความปลอดภัย

เลือกรับผู้โดยสารได้แล้วด้วยนะครับ
ฟังเสียงรัฐมนตรีหน่อยฮะ ระบบแท็กซี่ในระบบนี้และแท็กซี่ทั่วไปเนี่ยคุณภาพต้องได้คุณภาพต้องได้ส่วน บริษัทไหนที่จะไปพัฒนาแท็กซี่ของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นมาตรฐานชั้นหนึ่งเรียกว่ามีการบริการที่ดีกว่ามาตรฐานเนี่ยก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางทางทางบริษัทแต่ว่ามาตรฐานของเราเป็นมาตรฐานขั้นต่ำนะเพราะฉะนั้นรถรถทั้งหมดที่อยู่ในระบบนั้น
ต้องได้มาตรฐานนี้นะครับส่วนที่จะพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นไปเช่น
เรื่องของอาจจะชำระค่าโดยสารผ่านบัตรเครดิต
อยู่ที่บริษัทนะครับอันนี้ยังไม่บังคับนะครับ
แต่ว่าจ่ายเงินสดนี่มีใบเสร็จให้แน่นอน

เรียกใช้บริการกันได้เลยเพราะเมื่อวานเป็นวันดีเดย์
เป็นวันดีในการปล่อยตัวแท็กซี่โอเค
วันศุกร์นะใช่ครับศุกร์แห่งความสุข ถูกต้อง
ส่วนนายสนิทพรมวงอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
โครงการนี้ช่วยป้องกันและแก้ปัญหาเรื่องผู้ขับรถแท็กซี่
ปฏิเสธผู้โดยสารไม่กดมิเตอร์และมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
อกจากนี้อยู่ระหว่างพัฒนาต้นแบบรถแท็กซี่
เพื่อคนพิการด้วยนะครับมีแผ่นทางลาดอลูมิเนียม
สำหรับพาดเชื่อมระหว่างพื้นกับห้องผู้โดยสาร
ก็นำรถวิวแชร์ขึ้นไปได้เลย สองท่านนี้ที่มาทดสอบ ค่ะ
ขึ้นรถแท็กซี่โอเคเป็นนักแบตมินตันทีมชาติไทยนะ
เป็นผู้พิการนะฮะแล้วก็เป็นนักกีฬาพาราลิมปิกนะครับ
ก็ได้มาขึ้นเลยแล้วก็พี่กฤษณะด้วยนะครับ
ก็เขาบอกว่าเป็นการให้ความสะดวกอำนวยความสะดวก
ผู้พิการได้เป็นอย่างดีแล้วก็แท็กซี่โอเค
จะมี สาม ประเภทนะคุณ คือ หนึ่ง แท็กซี่สแตนดาร์ด
หรือบางคันเป็นไฟฟ้า แล้วก็สามแท็กซี่สำหรับผู้พิการด้วยนะครับ
ตอนนี้มีแท็กซี่ที่เข้าร่วมเป็นแท็กซี่โอเคแล้วทั้งหมด
คันก็แบ่งเป็นรถแท็กซี่หมดอายุ
จดทะเบียนใหม่ หกพัน คัน แล้วก็รถแท็กซี่ที่สมัครใจ
อีก สามหมื่น คัน คาดว่าในปีใน ห้า ปีนี้รถแท็กซี่ในระบบ
จะเป็นแท็กซี่โอเคได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่ต้องตกออกตกใจนะเห็นรูปโฉมใหม่เนี่ยนะฮะ
ก็ให้บริการดีตามปกติด้วยนะครับ

บอกเลยพี่คะโอเค